เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์นี้จะพาออนทัวร์ไปที่จังหวัดลพบุรี
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดผู้ใหญ่ประชุมเจ้าเก่า สี่สิบ ปี
ร้านล้วนก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเจ้าดังและขายดี
และร้านก๋วยเตี๋ยวป้าสมนึก แม่ค้าผู้พิการทางสายตาที่ปรุงก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดประจำหมู่บ้านมานานกว่า ยี่สิบสาม ปี
และบะหมี่เกี้ยวกุ้งเสชวนสูตรเก่า ห้าสิบห้า ปี จากร้านเจ้าใหม่รสรำ
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
เที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ